คุณผู้ชมฮะมาดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะแหม่
แล้วก็ขนขนของไปด้วยก็คืออะไร

ไม่ได้เป็นร่มธรรมดาแบบที่เรากางกันแดดนะฮะ

แล้วลมมันตีทำให้ร่มคันนั้นมันกางฮะไปดูกันฮะ
โอ้โห คือร่มแบบนี้มันต้องมีขาเหล็กนะ โอ้โห
ในการเอาร่มไปปักใส่ร่มใหญ่
แล้วถ้าจะหอบจะถือไปแบบนี้
ถือแล้วก็ขับขี่ไปด้วยมันไม่ได้
มันไม่ไหวไหมพี่ใส่ท้ายกระบะไม่ได้ใช่ไหม

ขี่คนเดียวมือก็หอบร่มส้มตำไปด้วย
ร่มใหญ่แบบนี้แล้วพอลมมันโต้มามันตีมาคุณ

พอมันกางปุ๊บมันดึงตัวพี่เขาตกจากมอเตอร์ไซค์
และร่มนี้ก็มากระแทกกับรถคันข้างหลังที่ติดกล้องหน้ารถไว้นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีใครอยู่
พอล้มปุ๊บออกมาบอกผมชนเขาล้ม
แล้วร่มกลางทั้งที่มีหลักฐานนะฮะ
ผมก็เอาหลักฐานไปยืนยันเลยว่าผมไม่ได้ไปชนเขาเลย
คุณผู้ชมคือคนไม่เห็นเหตุการณ์ก็คิดว่ารถคันข้างหลัง
ที่ตามมอเตอร์ไซค์ไปชนมอเตอร์ไซค์เขา

แต่แท้จริงแล้วนะฮะภาพจากกล้องเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ
เป็นหลักฐานชัดเจนว่าร่มมันกางเอง
มันดึงคนขี่มอเตอร์ไซค์ตกจากรถเองนะครับ
ชาวเน็ตคอมเมนต์บอกว่าดีนะที่มีกล้องหน้ารถช่วยเอาไว้
ช่วยในการที่จะเก็บภาพหลักฐานนะครับ
แล้วบางคนบอกว่าดีนะที่ร่มหลุดมือพี่คนขี่เขามาก่อน
ไม่งั้นนะพี่คนขี่เขาคงบินไปพร้อมกับร่มอย่างกับพารามอเตอร์เลยนะฮะ
แล้วบางคนบอกว่ามีแต่กางร่มแล้วรอด
นี่กางร่มแล้วเกือบจะไม่รอดนะครับ
หลายคนก็บอกแบบนี้บอกว่าโอ้โห
ขับรถและแบกของแบบนี้อันตราย นะฮะแม้ว่าเขาจะมัดไว้แล้วก็ตามนะแต่มันมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายแบบนี้ได้ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่าประมาทนะครับ ใช่ค่ะ